จราเข้ตัวใหญ่ค่ะสองเมตรกว่าหลุดหายไปในแม่น้ำปิงตั้งแต่เช้ามืด
ต้องบอกเลยว่ายังไม่เจอนะพี่อุ๋ยต้องประกาศเตือนคนในพื้นที่เลยนะคะ
คือเป็นจราเข้ของคณะโชว์ค่ะเขาขนจราเข้ขึ้นรถไปแต่มันหลุดหายไปตัวหนึ่ง
อันนี้เราเปรียบเทียบให้ดูนี่เป็นจราเข้เพื่อนนี่คือเพื่อนของตัวที่หลุดหายไป
มันขนาดใหญ่ประมาณแบบเนี้ย มีห้าตัวค่ะอุ้ยแล้วมันหายไปตัวนึงค่ะ ซึ่งในคณะมีหลายตัว
แต่ตัวที่หายคือตัวแบบพอๆกับขวามือใช่ไหม อุ้ย แล้วซ้ายมือนี่ขนาดเล็กนะเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดนี้เลย ตัวที่หายคือตัวใหญ่ นี่
และยังไม่เจอนะนี่ค่ะเพื่อนหายไปตัวเองนอนอยู่นี่ยังเหลืออยู่บนรถนะคะ
เป็นจราเข้ของคณะการแสดงรถเร่คณะช้างน้อยแสนรู้โชว์ปันสุข
เขาเอามาโชว์ในพื้นที่วัดหูกวางที่อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
หลุดไปตีสี่ของวันนี้ค่ะก็ต้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจสภ.บรรพตพิสัย
รถบรรทุกคันนี้ภาพซ้ายมือคือรถที่บรรทุกจระเข้มานะคะบรรทุกมาทั้งหมดห้าตัวมันหายไปตัวหนึ่ง
ตัวที่หายไปชื่อเจ้าบอดเพราะมันตาบอดนะคะตาข้างซ้ายบอด
เพศเมียค่ะ ยาวสองเมตรกว่า สองจุดเจ็ด เมตรอะอายุสิบปีแล้วนะคะ
คือคณะซื้อมาจากโรงเชือดในพื้นที่จังหวัดชายนาฏหายไปจากหลังรถบรรทุกหกล้อ
จอดห่างจากแม่น้ำปิงประมาณห้าสิบเมตรเจ้าหน้าที่ก็ออกตามหา
จุดสุดท้ายคือที่วัดหูกวางพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยสิ่งที่เจอ
มันเจอคล้ายกับรอยเท้าจราเข้อยู่ริมแม่น้ำปิง
นี่ค่ะ เจ้าของใบอนุญาตค้าสัตว์ป่า
นายบุญช่วยกลิ่นอภัยเนี่ยนะคะเขาเป็นแบบเป็นคณะแสดงรถเร่นี่แหละ
คณะช้างน้อยแสนรู้ปันสุขเขาบอกว่าคณะของเขาเนี่ย
มาเปิดวิกโชว์การแสดงที่วัดหูกวาง มีผู้ร่วมคณะการแสดงสิบกว่าคน
ก็จะนำช้างนำจราเข้ตระเวนแสดงโชว์ตามวัดตามโรงเรียน
เขาบอกว่าเป้าหมายในการแสดงโชว์ลักษณะแบบนี้
มันคือการถ่ายทอดศิลปะและวัฒนธรรมวิถีชาลวันไกรทองให้เด็กได้ดู
เดินทางไปทั่วประเทศค่ะก็อาศัยประสบการณ์ของคนในคณะที่เลี้ยงสัตว์มานาน
ยืนยันว่ามีใบอนุญาตถูกต้องนะคะมีใบอนุญาตถูกต้อง ครับ
ทีนี้เมื่อวานเสร็จการแสดงก็นอนในวัด
คือคนในคณะก็นอนตามกุฏิพระบ้างนอนในรถบ้างกางเต็นท์นอนบ้างตามสะดวก
และรถหกล้อก็อยู่ที่ลานวัดห่างจากแม่น้ำปิงประมาณห้าสิบเมตร
แต่บนรถหกล้อมีจราเข้ห้าตัว ที่ขังเอาไว้นะคะ อืม
ปรากฏว่าตอนประมาณตีสี่ลูกน้องมาปลุกบอกจราเข้หาย
หายไปตัวหนึ่งโอ้โหนายบุญช่วยบอกตกใจมาก
ปลุกคนในคณะทุกคนให้ช่วยกันตามหาก็หากันอยู่ในวัดนะคะ
หากันอยู่หลายชั่วโมงมากไม่เจอเลยต้องแจ้งความขอความช่วยเหลือจากตำรวจนะคะ
และเจ้าบอร์ดที่หายไปเนี่ยเพิ่งซื้อมาได้ไม่กี่สัปดาห์
อยู่ในช่วงกำลังฝึก อยู่ในช่วงกำลังฝึก
ยังไม่ได้แบบเชื่องที่แบบโชว์ได้เก่งขนาดนั้นด้วยอะ
ยอมรับว่าแหมก็กังวลใจนะที่จราเข้หลุด

เนี่ยที่ชัยภูมิเคยหลุดไปสามสี่ตัว

เนี่ยหลุดไปสามสี่ตัวพี่อุ๋ยชัยภูมิ

จะมาตื่นเต้นตกใจอะไร ใช่เขาตอบแบบนี้จริงๆพี่อุ๋ยลองฟังดูค่ะ เพิ่งหลุดเมื่อคืนนี้ตีสามตีสี่ ผมว่าจะเข้ามาที่อำเภอบรรพตนี่แหละว่าจะมาแจ้งเจ้าหน้าที่เขา ไม่กลัวเป็นอันตรายเลยครับทำไมไม่แจ้งเลยอะครับ ก็กลัวถามว่ากลัวไหมที่บ้านผมก็หลุดเขาเลี้ยงเป็นเป็นพันตัวเขาหลุดเป็นร้อยสองร้อยตัวเขาก็หลุดเหมือนกัน
ไม่ใช่เฉพาะของผมคนเดียวใช่ไหม เออของผมแค่ตัวเดียวประมงเขาก็มาถามว่าเออมันหลุดไปได้ยังไงของของเพื่อนผมก็หลุดสามตัวที่บ้านผมนะชัยภูมินะ
ก็ว่ายน้ำเล่นอยู่แถวบ้านไม่เห็นเป็นอะไร
อันนี้ของผมแค่ตัวเดียวแล้วก็ยาวแค่สองเมตรหกสิบเจ็ดสิบมันก็ถามว่าใหญ่ไหมก็ประมาณนี้
นะถามว่ากลัวไหมชาวบ้านเขากลัวแต่ว่าผมก็บอกชาวบ้านผมทิ้งเบอร์ทงเบอร์โทรไว้เรียบร้อย
ถ้าเจอแล้วให้โทรหาผมด้วยผมผมก็เพิ่งมาทุ่มหลุดวันนี้
ถ้ามันข้ามไปอีกวันนึงเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไรเลยถือว่าผมหนี
อันนี้ผมไม่หนีผมแสดงแถวนี้
พี่อุ๋ยคะคำตอบของพี่บุญช่วยนี่แหมมันจะทำให้เราสบายใจขึ้นเหรอคะหรือยังไง
หรอกฮะคือพี่บุญช่วยต้องแยกนะ
คือจราเข้คนอื่นหลุดก็ส่วนของคนอื่นแต่ของพี่คำถามที่เขาถามก็คือว่า

ใช่พี่รู้ตั้งแต่ช่วงตีสี่เนอะ
แต่กว่าพี่จะแจ้งพี่หากันเองก่อนไงแล้วมันไปถึงไหนถึงไหนแล้วจราเข้พี่อะ

นี่ของผมเพิ่งหลุดนี่เพื่อนผมนี่ที่ชายภูมิหลุดกันโอ้โหตั้งหลายตัวไม่เห็นเป็นไรเลย

ชาวบ้านเขาไม่เขาไม่สบายใจนะฮะ
คนในคณะที่ดูแลจราเข้ค่ะนายวัญชนะบอกว่าผมเนี่ยก็นอนอยู่ในรถ
ไม่รู้เลยจราเข้มันหลุดไปได้ยังไง
ในรถมีจราเข้ห้าตัว ตัวใหญ่อะสามตัว แต่ไอตัวที่หลุดมันก็คือตัวใหญ่
แต่เขาก็ยืนยันว่าก่อนที่จะนอนหรืออะไรก็เอาจราเข้ใส่กรงเหล็กอย่างดีนะ
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่วัดหูกวางอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็มีชาวบ้านมาดูเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันออกตามหาเจ้าบอดนะคะ
ช่วงห้าโมงเย็นเจ้าหน้าที่ประมงกับอาสาสมัครกู้ภัย
นำเรือท้องแบนสองลำไปค้นหาตามบริเวณเกาะต่าง
มันก็ยิ่งว่ายน้ำห่างออกไปเรื่อยห่างออกไปเรื่อย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อเช้าผู้มนุยการโรงเรียนวัดหูกวาง

ริมแม่น้ำปิงหลังวัดหูกวางก็เลยออกมาดู

จราเข้ลอยคออยู่ที่ริมตลิ่ง
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยสำรวจเพิ่มเติม
คือไอ้เข้มันเนี่ยมันเดินมาลงเนี่ยเดิน

พอเห็นมันมันข้าม

พอทีนี้เด็กเรียนจะเห็น

เพราะมันตื่นมันตื่นตื่นลงน้ำ
ชาวบ้านเขากังวลกันมากนะคะ
จราเข้ที่หลุดไปในแม่น้ำปิงเนี่ยมันก็ตัวใหญ่
แล้วแถวนี้ชาวบ้านก็อยู่กันเยอะมันก็เป็นพื้นที่ชุมชน
มีวัดมีโรงเรียนมีเด็กอย่างนี้ค่ะ
แล้วบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดกับแม่น้ำปิงมันเยอะมาก
ชาวบ้านออกหาปลาเป็นอาชีพหาปลามาขายกัน
แล้วยังไงออกหาปลาแล้วเจอจราเข้อย่างนี้เหรอ
นี่วันนี้เขามานั่งรอดูกันเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็เลยเชื่อว่าเจ้าบอดน่าจะยังอยู่แถวนั้นแหละ
ตรงกลางแม่น้ำปิงเป็นเกาะมีย่าขึ้นรก
ไม่แน่ใจว่าไปอยู่บนนั้นหรือเปล่านะคะ
คือล่าสุดเนี่ยค่ะประมงจังหวัดนครสวรรค์ไปแจ้งความแล้วด้วยค่ะ
เอาผิดกับคณะแสดงโชว์ที่ปล่อยให้จราเข้หลุดออกไป
และเคลื่อนย้ายโดยไม่ได้แจ้งเจ้าพนักงาน

เจ้าหน้าที่ห้ามประชาชนห้ามรถทุกชนิด
เข้าไปในจุดที่คาดว่าจราเข้หลุดหายด้วยนะคะ
ก็ต้องการให้จราเข้โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ
จะได้จับได้ง่ายขึ้นเพราะถ้ารถไปเยอะ
คนไปมุงดูกันเยอะเสียงดัง
จราเข้ก็จะยิ่งออกไปไกลออกไปไกลขึ้นเรื่อยก็จะตามตัวยาก

ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามา ฝากบอกพี่บุญช่วย บอกจระเข้นะพี่ไม่ใช่ไก่งวง ค่ะ ค่ะ